บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
วันนี้เจอเจอกับขวัญเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่รัตนาภัยทูลค่ะ
ใช่แล้วค่ะเจอกับเราแบบนี้สองคนแน่นอนว่าข่าวบันเทิงรอเสิร์ฟกันอยู่แล้วนะคะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะให้ย้อนไปนิดนึงละกันในเรื่องของที่เขาเมาส์กันอยู่นะคะ
ว่านางร้ายปอปลานะฮะมีสามีซุกกิ๊กว่าอย่างนั้นอันนี้เขาก็เคลียร์ชัดกันไปแล้ว
แล้วก็รู้กันไปแล้วด้วยว่าเป็นใครนะคะก็คือหวยมาตกอยู่ที่คุณเป้ยปานวาด
แต่ปรากฏว่าคุณหนิงปณิตาเพื่อนซีคนที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนค่ะ
เขาก็อดเป็นห่วงไม่ได้ก็เลยบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าเธอเองเนี่ยคอยส่งกำลังใจให้กับเพื่อนสนิทอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็อยากให้ทั้งคู่นะคะประคับประคองความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
ให้ผ่านพ้นปัญหาร้ายนี้ไปให้ได้ค่ะ
ครอบครัวเขาน่ารักเขาแข็งแรง

หันหน้าเข้าหากันจับมือกันแก้ไขกันให้อภัยกัน
ถึงเป็นเพื่อนสนิทบ้านอยู่ใกล้กัน
เราก็ยังเป็นคนนอกที่เราไม่รู้หรอกว่าจริงแล้วเนี่ย

จริงมันไม่ถึงขั้นแบบว่ามาคุยอะไรกันหรอกค่ะ
เพราะว่าจริงอย่างที่บอกว่าคุณเป้ยค่อนข้างให้เกียรติคุณป๊อปพอสมควรมาก
มาก มันเป็นการการแบบ ให้กำลังใจกันมากกว่าค่ะ
จริงแล้วคือคุณเป้ยเขาก็เคลียร์ชัดกันไปกับคุณป๊อปเรียบร้อยแล้ว
บ้านนี้คือคุณเป้ยไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

สามีภรรยายังจับมือเดินไปด้วยกันนะคะเหมือนเดิมนะฮะ
ส่วนค่ะคนที่เมาส์กันอยู่ในเว็บไซต์
หรือว่าเว็บไซต์ที่เคยกุข่าวลือนะฮะจนทำเอาชาวเน็ตเนี่ย
เข้าใจว่าเป็นครอบครัวธรรมวัฒนะของคุณหนิงปณิตา
คุณหนิงขอประกาศเดินหน้าเอาผิดค่ะ
เธอเลยบอกว่าภายหลังจากที่เว็บไซต์ดังกล่าวยอมแก้ไขให้
เธอก็บอกว่าก็เย็นลงหน่อยไม่ได้โกรธเคืองอะไรแล้วนะคะ
แต่ที่ไม่ยอมแน่เลยก็เห็นจะเป็นคุณสามี
คุณสามีของเธอบอกเลยว่ายืนยันคำเดิม
จะเอาผิดเว็บไซต์เว็บไซต์นี้ให้ได้ค่ะ
พอมันโกรธตรงนั้นแล้วเราก็บอกเขาว่า
มันไม่ควรที่จะทำแบบนี้เขาก็ลบออกให้
แต่ว่าคุณจินเองก็บอกว่า
มันเขียนแรงกันไปไหมพาดพิงจนถึงครอบครัวเขา
อะไรหลายอย่างเขาก็อยากที่จะ
ที่จะดำเนินการในสิ่งที่ควรจะทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณจินเพิ่งกลับจากอเมริกามาก็มาไปสาร
ก็เดี๋ยวคุณจินจะเป็นคนดำเนินการตรงนั้น
คุณหนิงโอเคแล้วแต่คุณจินไม่ยอม

สำหรับใครที่จะไปเมาส์เรื่องชาวโบ้งชาวบ้าน

เราไม่ได้รู้ลึกว่าปัญหาของครอบครัวเขาจริงนั้นเป็นยังไง
สิ่งที่ควรทำมากกว่าการไปอยากรู้เรื่องเขาคือ

ไปตอบแทนครอบครัวใครเขาไม่ได้หรอกนะคะ